ถึงแม้ในช่วงนี้จะมีฝนตกลงมาบ้างแต่อากาศก็ยังร้อนอยู่นะครับ
จะพาคุณผู้ชมหนีร้อนบินลัดฟ้า
ไปที่แดนกิมจิที่เกาะเซจู
ดินแดนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเพชรเม็ดงามแห่งเกาหลีใต้
มีสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็มีกิจกรรมสนุก
รอรับนักท่องเที่ยวให้ได้ไปสัมผัส
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณลินดาอุตมะครับ
จูซังจอลีคือชื่อเรียกภาษาเกาหลีของโขดหินโขดนี้ค่ะ
เหล่านี้เกิดจากลาวาของภูเขาไฟฮัลลาซาน
ประทุขึ้นมาเมื่อสองล้านปีก่อน
แต่น้ำทะเลที่ซัดกัดซะทุกวัน
ทำให้มันมีรูปร่างเป็นเสาหกเหลี่ยมซ้อนกันเป็นชั้น
แปลกจากโขดหินทั่วไป
หินเหล่านี้เรียงทอดยาวไปจนถึงชายฝั่ง
สีดำของหินตัดกับสีฟ้าเข้มของน้ำทะเล
กลายเป็นวิวทิวทัศน์ทางธรรมชาติที่สวยงามค่ะ
ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นอนุโสรี
ทางธรรมชาติของเกาหลี
ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ติดอันดับถ่ายภาพ
บรรดานักท่องเที่ยวที่ได้มาเยือนเกาะเซจู
เสียงคลื่นบวกกับสายลมเย็น

ทำให้บรรยากาศการชมซากุระ
ที่กำลังผลิดอกบานสะพรั่งต้อนรับผู้มาเยือนโรแมนติกไปอีกแบบค่ะ
ออกเดินทางกันต่อไปสูดอากาศบนยอดเขาซองซานอินชุมบุง
เป็นหนึ่งในภูเขาไฟ สามร้อยหกสิบ ลูกบนเกาะเชจู
ได้รับการขนานนามว่าเป็นยอดเขาแห่งอรุณรุ่ง
ความสวยงามที่เขาว่ากันว่าคือปากปล่องภูเขาไฟค่ะ
กว่าจะได้ชื่นชมความสวยงามต้องออกแรงกันซะหน่อย
ใช้เวลาเดินประมาณ สี่สิบ นาที
สวยงามดั่งคำร่ำลือค่ะ
เห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศา บันทึกความสวยงามให้จุใจกันไปเลย
ความพิเศษของยอดเขานี้นะคะอยู่ที่สันขอบปากป่องค่ะ
ที่มีลักษณะเป็นขอบหิน เก้าสิบเก้า หยัก

และได้รับการบันทึกให้เป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโก

เกาะเจจูก็ไม่ได้มีธรรมชาติให้เราสัมผัสได้อย่างเดียวค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะเรามาเข้าร่วมกิจกรรม

ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่แนะนำให้มาสัมผัสค่ะ
ที่นี่นะคะจะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำ
วิธีขับรถที่ถูกต้องและปลอดภัย
พร้อมแล้วออกสตาร์ทกันเลยค่ะ
มันสุดๆ extreme กันต่อกับการยิงเป้าบิน

ปังปังปังยิงทั้งหมด สิบหก นัดด้วยกันค่ะ
แต่ว่าเข้าเป้าเพียงแค่สองนัดเท่านั้น

มาสัมผัสความเย็นแนะนำมาที่เกาะเซจูค่ะ
ใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้า ชั่วโมงจากประเทศไทย
มาลงที่สนามบินอนาชาติกิมโป
แล้วต่อเครื่องไปยังสนามบินเชจู

ทุกคนก็จะได้สัมผัสเพชรเม็ดงามแห่งเกาหลีใต้
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน